แป้งจริงนะครับที่ทำการของพรรคเพื่อไทย
ทีนี้เนี่ยโอ้โหล่าสุดวันนี้ไปดูที่พัก
ใครไม่แขวนป้ายไม่ให้เข้าเลยนะ
ใครเป็นนักข่าวต้องแขวนป้ายว่ามาจากไหนเพื่อ
ดูสิว่าจะมีคนเข้าไปอะไรหรือเปล่านะครับบรรยากาศวันนี้เนี่ยนะฮะ
ภาพที่เห็นคือที่ทำการพักเพื่อไทยก็มีการเพิ่ม
เรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยให้บุคคลภายนอก
ถ้าเกิดจะเข้าเนอะต้องแลกบัตรเข้าไปครับก่อนเข้าไปภายในพักนะฮะ
ด้านหน้าต้องแลกบัตรประตูด้านหลังก็มีรบพอตรวจราบุคคลเข้าออกพักเข้มงวดเลย
นะฮะเพื่อให้นักข่าวทุกคนถ้าเกิดจะเข้าในพักนะต้องห้อยบัตรด้วย
ว่าเป็นสื่อสำนักไหนนะฮะหลังจากที่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
กรกฎาคมนะฮะมีกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองบุกไปสาดแป้งสิครับ
ของพักเนี่ยไปยืนชูป้ายอยู่ที่หน้าพักเพื่อไทยนะฮะบอกว่า
เพื่อไทยสู้ประชาชนรอความหวังอยากได้นายกจากประชาชนนะครับ
หนึ่งในกลุ่มของคนที่ไปบอกว่าอยากจะให้ทางด้านของนายทักษิณกลับมา
คิดถึงวันที่เศรษฐกิจดีในช่วงรัฐบาลทักษิณ
แล้วก็อยากให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกัน
ใครจะเป็นนายกก็ได้จากเพื่อไทยก็ได้จากก้าวไกลก็ได้
ตอนนี้ประชาชนลำบากย่ำแย่ของก็แพง
อยากให้มีนายกเร็วเพื่อแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชน
แล้วก็ขอวิงวอนไปยังสวช่วยประชาชนด้วย
หากคุณไม่เอาพิธาเป็นนายกก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้โหวตนายกจากเพื่อไทยได้ไหม
เพราะต้องการรัฐบาลใหม่เพราะไม่ไหวแล้วครับ

ยังรักก้าวไกลอยู่เขาก็จะไม่เลือกสวเขาสวก็จะไม่โหวตให้
แล้วกันแม่ก็รัก
อันนี้ก็เป็นหนึ่งคนที่ไปที่พักนะฮะ
คุณผู้ชมเนี่ยฮะก็เป็นภาพที่ถูกวิจารณ์เพราะว่า
คือมีการออกมาวิภาควิจารณ์ของการแสดงออกของกลุ่มนี้
ชื่อว่ากลุ่มทะลุวังที่บุกไปสาดแป้ง
บอกว่ามันไม่ได้สร้างบรรยากาศที่ดีในการเจรจา

เนื่องจากเพื่อไทยเองก็เชิญห้าพักมาพูดคุยเท่านั้น
ยังไม่ได้มาตกลงกันว่าเชิญมาร่วมรัฐบาล
อยากให้รอฟังความชัดเจนจากทางแปดพักร่วมรัฐบาลกันก่อน
ก่อนที่จะไปว่าว่าเขาไปหักหลังหรือเปล่า
การพูดอะไรไปก่อนลักษณะแบบนี้มันจะเป็นการตัดสินในแง่ลบเกินไปนะครับ
ทีนี้เมื่อเช้าตอนสักประมาณสิบโมงสี่สิบห้านาที
มีบรรยายงานว่ากลุ่มประชาชนที่เรียกตัวเองว่าสื่อมวลชนเสื้อแดงปฐุมธานีเนี่ย
มีการเดินทางไปยื่นหนังสือแล้วก็ไปอ่านแถลงการแสดงจุดยืนครับ
ให้กำลังใจพักเพื่อไทยและขอให้รวบรวมเสียงจากพักอื่นให้ได้
ที่ไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาร่วมรัฐบาล
และขอหนุนนายกจากภักดิ์เพื่อไทย
ในการโหวตนายกรัฐมนตรีให้ทันท่วงที
เพื่อแก้ปัญหาปากท้องให้กับคนไทยและประเทศชาติ
พร้อมกับมีการทำบางสิ่งบางอย่าง
คือเขาเอาข้าวต้มมัด ออกมากินโชว์สื่อ
แล้วบอกว่าข้าวต้มมัดต้องแกะ
แล้วก็กินเพื่อปาก ท้องครับ การที่ข้าวต้มมัดของคนไทยเราต้องรับประทานนะไม่ ดังที่ผมทานข้าวต้มมัด
ทานแล้วมีประโยชน์ทำให้อิ่ม ท้องมันก็จะไม่ต้องหิวแต่ถ้ามัดกันอยู่แบบนี้มัดกันอยู่แบบนี้ ตายแล้วยกลังฮะ นะผมพูดกันแบบตรงๆนะครับ
เราเป็นสื่อสื่ออย่างนี้แล้วใครเห็นหน้าผม
ผมก็พูดวันนี้ก็จัดรายการทุกวัน เราอยากเห็นฝ่ายประชาธิปไตยของเรา ได้จัดตั้ง
รัฐบาลกับที่ดี โชว์ไปให้สัมภาษณ์ไปข้าวต้มมัดนะฮะขณะที่สสบัญชีรายชื่อของเพื่อไทยออกมาครับคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดลงมารับหนังสือแล้วก็ฟังแถลงการเมื่อสักครู่แล้วก็บอกว่าอะตอนนี้นะทั้ง
ดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลยังอยู่ระหว่างการหามรือกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะเอาข้อห่วงใยนี้แหละไปแสดงจุดยืนกัน
แล้วก็เอาไปแจ้งกับคณะทำงานเพื่อรับทราบ
แล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นมุมมองของในภาคประชาชน
แล้วก็เดี๋ยวจะไปพูดคุยหาบริกันในพักต่อไปนะครับ